คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้เศร้าสลดเหมือนกันนะครับ
พ่อแม่เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกสาว
คุณลูกสาวของพวกเขาเป็นนักศึกษาปี๔
แต่ว่าถูกรถเบ้นชนจนเสียชีวิตนะครับ

อีกประเด็นนึงที่มาเป็นแบบโอ้โหซ้ำเติมครอบครัว
ก็คือเมื่อสารตัดสินให้ทางประกันของรถเบนท์
จ่ายค่าชดเชยสินไหมทดแทนให้สองล้านห้า
ปรากฏทางบริษัทประกันไม่ยอมจ่ายให้
และอ้างว่าคนขับรถเบนท์เขาไม่ได้ประมาท
โอ้โหผู้เป็นแม่นะกอดรูปภาพของลูกสาวร้องไห้
บอกทำยังไงแม่ถึงจะลืมลูกได้
แม่ลืมไม่ได้แม่ทรมานใจเหลือเกิน
และแม่อยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกนะครับ
ผมฟังที่นักข่าวของเราไปสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่
ท่านนี้มานะคุณนะโอ้โหเกือบจะร้องไห้ตาม
เพราะว่าคุณแม่คิดถึงลูกมาก
คุณแม่บอกว่าโอ้แม่ไม่สามารถลืมลูกได้เลย
และเหตุการณ์ที่มันทุกข์ทรมานใจแบบนี้
ทำไมอีกฝ่ายเขาไม่ยอมรับผิดและเขาไม่ยอมชดใช้
จะทำยังไงถึงจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกสาวได้คุณ

ก็เอารูปภาพมากอดมาหอมนะครับ
แล้วก็ทั้งพ่อและแม่ยกมือไหว้เลยนะ
บอกใครก็ได้ช่วยหน่อยช่วยครอบครัวของพวกเขาหน่อย
ตอนนี้เงินชดเชยเงินสินไหมทดแทนก็ไม่ได้
ครอบครัวไปกู้ยืมเงินไปขอยืมเงินคนอื่น
จัดงานศพให้กับลูกสาวอีกนะครับ

ก็คือนางสาวพัชราภาหรือว่าน้องหญิงนามสกุลเกรำนะครับ
วัย ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรัมย์

ถูกรถเบ้นชนชนท้ายรถจักรยานยนต์ของลูกสาว
ลูกสาวเสียชีวิตเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกสี่นะครับ
ระหว่างที่ลูกสาวขับรถจักรยานยนต์เพื่อกลับบ้านนะครับ
จากนั้นนะครับทางผู้เป็นพ่อนะฮะก็คือนายสมชายเกรำนะครับ
ก็เดินเรื่องในเรื่องของคดีความ
ผู้เป็นแม่นะครับก็คือนางสมฤทธิ์เกรำ
ก็พยายามเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาว
พ่อเล่าให้กับผู้สิทธิ์ของเราฟังบอกว่าลูกสาวถูกรถชน

โดยวันเกิดเหตุทราบเพียงว่ามีรถเก๋งมาชนท้ายรถจักรยานยนต์ของลูกสาว
เมื่อไปดูก็พบว่าเป็นรถเบนท์ขับมาชน
แล้วก็มีการส่งตัวลูกสาวไปที่โรงพยาบาลกระสัง

ตอนนั้นผมเองแล้วก็เมียผมอยู่ในอาการเศร้า
รู้เพียงว่าคนขับรถเบนท์นั้นเป็นผู้หญิง
และเขารับสาภาพตอนนั้นนะว่าขับรถประมาท
ก็เลยมาชนท้ายรถจักรยานยนต์ของลูกสาว
แล้วก็ยังเอาเงินมาช่วยจัดงานศพจำนวนหนึ่งแสนบาท
ส่วนเรื่องเงินเยียวยาอื่นคนขับรถ

ก็จะได้รับส่วนต่างอีกนอกจากนี้
รับประกันน่าจะเป็นคนจ่ายเนี่ยนะครับ
ต่อมาพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรกระสังส่งเรื่องนี้
ต่อสารจังหวัดบุรีรำในการตัดสินให้คุณ
สารชั้นต้นจังหวัดบุรีรำตัดสินว่าคนขับรถเป็นฝ่ายประมาท
ซึ่งบริษัทประกันจะต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทน
ตามเงินที่เอาประกันคือ สองล้านห้าแสนบาทนะครับ
แล้วก็ต่อมาสำนักงานคณะกรรมการกำกับ
แล้วก็ส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคอปพส่วนกลางเนี่ย

ความเห็นควรให้บริษัทประกันภัยอาคาเนเนี่ยนะฮะ
ดำเนินการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับทายาท
เงื่อนไขกรมธรรมภาคบังคับและภาคสมัครใจ
รวมเป็นเงินสองล้านห้าภายในเจ็ดวันคุณ
ตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยายนหกสี่
แต่มาถึงตอนนี้ครอบครัวยังไม่ได้รับเงินชดเชย

ทุกวันแม่ยังคิดถึงเขาร้องไห้ทุกวันเลย
พอไปใส่ข้าวให้ลูกกินแม่ก็ร้องไห้กับลูกทุกวัน
แม่ก็ไม่ค่อยเข้มแข็งด้วยแม่ก็อ่อนแอไม่ค่อยสบาย
ได้เขานั่นแหละพาไปหาหมอหาอะไรเพราะเขาเสียไปเงี้ย
แม่ก็เสียใจสุดชีวิตเลย
อยากได้ลูกสาวฉันคืนมาถ้าไม่ชดใช้นะ
ไม่รู้แม่จะทำยังไงช่วยแม่ด้วยแม่

มาก ทำยังไงแม่จะเลิกคิดถึงเขาได้
ทางผู้เป็นพ่อและแม่ของผู้เสียชีวิต
ก็บอกว่าโอ้โหน้อยใจในชีวิตเหมือนกันนะครับ

และอีกอย่างตอนนี้ครอบครัวแทบไม่มีเงินเหลือแล้วนะครับ
แล้วก็จะทำยังไงทำยังไงถึงจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกสาวได้
อยากจะเรียกร้องให้ผู้รู้กฎหมายคุณพ่อแม่ยกมือเลยนะฮะ
ขอให้มาช่วยเหลือครอบครัวหน่อยครอบครัวไม่มีทางออกจริง

เหมือนว่าทำอะไรให้ลูกไม่สำเร็จ
มันติดค้างคาใจพ่อและแม่แบบนี้นะครับ
แต่เรื่องนี้ก็ต้องรอทางฝั่งของบริษัทประกันภัยเนี่ย

ซึ่งหากบริษัทประกันภัยได้รับทราบเรื่องนี้
และอยากจะชี้แจงผ่านไทยรัฐทีวีก็ชี้แจงได้นะครับ
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็จะติดตามประเด็นให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกนะครับ